เรื่องของเคอร์ฟิลล์วันนี้ตำรวจเน้นย้ำว่าท่านต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ
มีโทษทั้งจับทั้งปรับนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนข้อกังวลที่ว่าเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
วันนี้รัฐบาลต้องออกมายืนยันอีกครั้งว่ายังไม่มีนะฮะยังไม่มีนะครับ
ทั่วประเทศจะเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่า
วันนี้โฆษกรัฐบาลต้องออกมายืนยันอีกครั้งนะครับว่า
นายรัฐมนตรีเองก็ย้ำนะฮะนายกในฐานะประธานศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ตลอดว่าไม่มีแนวคิดที่จะประกาศเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือทั้งวัน
ตอนนี้ประกาศอยู่สี่ทุ่มถึงตีสี่คืนละหกชั่วโมงนะฮะ
เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนอย่ากังวล
ส่วนที่เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีประกาศล็อกดาวน์ยี่สิบเอ็ดวันนะฮะ
ในการเดินทางเข้าออกพื้นที่เนี่ยเขาเข้มงวดเลย
ถือว่าเป็นการพิจารณาของทางเทศบาลเอง
เนื่องจากแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่มีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า

ขณะเดียวกันวันนี้ ในการประชุมศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกนะครับ
ได้พูดถึงข้อสั่งการของพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
โดยพลเอกอภิรัตพบทบบอกว่า
ยืนยันว่าจะไม่ประกาศ ห้ามออกนอกเคหสถานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างแน่นอน
ไม่เคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงแน่เนื่องจากเป็นห่วงคนสี่กลุ่ม
ว่าจะได้รับผลกระทบถ้าประกาศเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็คือผู้สูงอายุที่อยู่ตามลำพัง
คนป่วยติดเตียงคนพิการและคนที่ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำ
เพราะฉะนั้นไม่มีเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
พลเอกนัทพลยังย้ำถึงข้อสั่งการของพบทบว่า
ให้แม่ทัพภาคผู้บัญชาการมณฑนทหารบก
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในทัพภาค
สามารถใช้ศัษฎีจังหวัดศัษฎีอำเภอ
มาช่วยในการขับเคลื่อนการปฏิบัติของกองทัพบกได้ด้วย
ส่วนการจับกลุ่มผู้ฝ่าฝืนออกนอกเคหสถาน
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคแถลงสถิติผู้ที่ฝ่าฝืน
ช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์ซึ่งพบว่ามีตัวเลขเพิ่มขึ้น
ตลอดในช่วงสามสี่วันที่ผ่านมาแต่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ก็คือคืนวันที่แปดเมษายนตัวเลขลดลงเล็กน้อย
โศกสคบบอกว่าเรื่องนี้นะครับแม้ว่าตัวเลขจะลดลงเล็กน้อย
แต่ยังไม่ได้พอใจนะฮะเพราะอยากให้ประชาชนอยู่บ้านให้มากที่สุด
เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ราย
แล้วก็มีอีกเจ็ดสิบสองรายที่นอกจากฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์แล้วก็ออกมามั่วสุมด้วย
ก็ตักเตือนไปหนึ่งร้อยสามสิบห้ารายนะครับแล้วก็ดำเนินคดีเก้าร้อยสี่สิบเก้ารายนะครับ พลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้ช่วยผู้บัญชา
บอกว่าตั้งแต่วันที่หกเมษายนมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
เกี่ยวกับเรื่องเคอร์ฟิลล์พบว่ามีการจับกลุ่มเพิ่มขึ้น
วันละกว่าหนึ่งพันราย ถ้าแบ่งเป็นพื้นที่ต่าง
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครจับกลุ่มกว่าหนึ่งร้อยรายต่อวันนะครับ

โดยเฉพาะพื้นที่ตำรวจภูทรภาคหนึ่งหรือว่าภาคกลางเก้าจังหวัด
กับภาคสี่ก็คืออีสานสิบเอ็ดจังหวัดเนี่ย
จะมีการฝ่าฝืนเยอะส่วนใหญ่ผู้ที่ถูกจับกลุ่ม
จะเป็นกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะตอนนี้ก็โรงเรียนปิด
มหาวิทยาลัยปิดนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะออกมารวมกลุ่มกัน
นัดหมายกันช่วงกลางคืนหรือกลุ่มคนที่ไปงานเลี้ยง
ไปดื่มเหล้าแล้วติดลมกลับไม่ถึงบ้าน
รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวด้วย
ว่าได้กำชับเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจให้ทำงานให้เร็วขึ้น
กรณีเจอคนที่ตั้งใจฝ่าฝืนอาจจะเป็นมิจฉาชีพ
ต้องมีการระมัดระวังตัวพร้อมจัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วในการติดตามจับกลุ่ม
ขณะเดียวกันฝากเตือนไปยังประชาชนให้เผื่อเวลาในการเดินทางกลับบ้านให้ทันช่วงเคอร์ฟิลล์
ยี่สิบสองนาฬิกาถึงสี่นาฬิกาของอีกวันหนึ่งด้วย ค่ะ
ก็เข้าใจนะคะว่ามาตรการที่มันเข้มข้นเนี่ยหลายคนก็บ่น
หนึ่งคือเครียดสองคือทำมาหากินไม่ได้
ตุ้งสตางค์ก็เออขาดแคลนเนี่ยนะคะแต่ทุกประเทศทั่วโลกพูดเป็นเสียงเดียวเลยว่า
มาตรการที่จะเห็นผลมากที่สุดไม่ให้โควิดสิบเก้าแพร่ระบาดก็คือ
ทุกคนต้องอยู่ในที่พำนักของตัวเองไม่ไปไหนอันนี้ได้ผลที่สุด ครับ
ทุกคนทั่วโลกทำแบบนี้การแพร่กระจายมันจะน้อยลงมากนะคะ